ช่วงนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปตลอดเที่ยวนะ
ไปดูเรื่องราวของความสวยงามที่ชุมชนบ้านชีทวน
ที่นี่เขามีศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงามมาก
รวมไปถึงเขามีทางเดินทอดยาวลงไปแบบนี้

สำหรับขัวน้อยบ้านชีทวนจะเป็นยังไง
มีจุดเด่นมีเอกลักษณ์และน่าสนใจขนาดไหน
ตามไปเลยกับช่วงของตลอดเที่ยว
วันนี้ตลอดข่าวขอพาทุกคนมายังชุมชนโบราณ
ที่จังหวัดอุบลราชธานี
แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าชุมชนแห่งนี้
ยังมีวิถีชีวิตเรื่องเล่าและผู้คนอาศัยอยู่
จะเป็นอย่างไรนั้นตามมาดูให้เห็นกับตากันเลยครับ
สะพานข้ามทุ่งนาสีเขียวสุดลูกหูลูกตานี้
เป็นสัญญาณบอกว่าเรามาถึงชุมชนโบราณบ้านชีทวนกันแล้วล่ะครับ
ซึ่งบ้านชีทวนตั้งอยู่ในอำเภอเคืองใน
โดยสะพานข้ามทุ่งหรือที่เขาเรียกกันว่าขัวน้อยนี้
เกิดจากแรงศรัทธาของผู้คนที่สร้างขึ้นเพื่อให้พระสงฆ์เดินข้ามมา
บินทบาทระหว่างบ้านชีทวนและบ้านน้องแคน
โอ้โห เห็นไหมล่ะครับว่าบรรยากาศยามเช้าที่พระสงฆ์ท่านออกมาบินทบาทนั้น
เห็นแล้วก็ช่างอิ่มอกอิ่มใจจริงครับ
ที่บ้านชีทวนนั้นยังมีทีเด็ดที่เป็นงานศิลปะล้ำค่า
ที่รับรองว่าเห็นแล้วจะต้องตะลึงในความแปลกและความงามกันเลยทีเดียว
กับธรรมาสิงเทินบุษบกแห่งเดียวในอุบลและในประเทศไทย
ธรรมสิงห์เทินบุษบกซึ่งตั้งอยู่ภายในหอแจกวัดศรีนวลแสงสว่างอารมณ์นี้
ใช้สำหรับพระสงฆ์ขึ้นนั่งเทศในวันสำคัญ
เป็นศิลปะที่ผสมผสานระหว่างไทยกับยวน
มีลักษณะเป็นสิงศิลปะยวนแบกองค์บุษบก
เพราะช่างก่อสร้างนั้นเป็นชาวยวนมีนามว่าแกวเวียง
ซึ่งได้สร้างส่วนฐานถึงยอด
ในขณะที่ส่วนอื่นนั้นสร้างโดยศิลปินชาวไทยที่มีอายุกว่า เก้าสิบ ปีแล้วล่ะครับ
แต่ด้วยอายุอนามที่เก่าแก่เกือบร้อยปี
ทำให้ธรรมาสแห่งนี้เปิดใช้ในโอกาสสำคัญจริงเท่านั้น
ทุกวันนี้ภายในหอแจกผู้เท่าผู้แก่ภายในหมู่บ้าน
ยังคงเดินทางมาสวดมนต์ฟังเทศฟังธรรมกันทุกวัน
โดยพระสงฆ์ท่านก็จะนั่งด้านหน้าบุษบกนำสวดเช่นนี้ในทุกวันนี้ล่ะครับ
ที่บ้านชีทวนนี้ยังมีหลักฐานความเก่าแก่ของชุมชน
ร่วมยุคกับการสร้างพระธาตุพนมด้วยนะครับ
พิสูจน์ได้จากพระธาตุสวนตานในวัดธาตุสวนตานแห่งนี้
ที่ตามตำนานเล่าว่าชาวขอมได้เดินทางไปร่วมสร้างพระธาตุพนมไม่ทัน
จึงนำทรัพย์สมบัติมาสร้างพระธาตุแห่งนี้แทน
และอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นใกล้เคียงกับพระธาตุพนมก็คือ
การล้มลงของพระธาตุสวนตานแห่งนี้นี่แหละครับ
และอีกวัดสุดท้ายที่อยู่ภายในบ้านชีทวนแห่งนี้ก็คือ
วัดทุ่งศรีวิลัยซึ่งมีอายุหลายร้อยปี
ที่ตั้งของวัดแห่งนี้เป็นอุทยานของธิดาแห่งเจ้าเมืองชีทวน
ชื่อว่าพระนางเจียงใด
โดยมีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากองค์หนึ่ง
มีนามว่าหลวงพ่อพุทธวิเศษ
ลักษณะท่านเป็นพระพุทธรูปศิลาแรงปางนาคปรก
มีอายุกว่าหนึ่งพันปีเชื่อกันว่า
ใครขอพรจากท่านก็มักจะประสบความสำเร็จ
นี่แหละครับชุมชนโบราณที่ยังมีชีวิตอยู่
เดินทางมาพิสูจน์เรื่องราวเหล่านี้กันได้
ที่บ้านชีทวน จังหวัดอุบลราชธานี
โอ้โหต้องเสิร์งแบบนี้เลยทีเดียว

เช็คอินที่นั่นสวยมากอยากให้ไป

ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นว่าสวยงามขนาดไหน
อยากให้ไปสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ